คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เมากาว
เมากาวหนึ่งน้อยใจเมียหนึ่ง

แม่แท้พิการซ้ำซ้อนนั่งวิวแชร์
แล้วท่านตาบอดด้วยครับ

ไปทำร้ายแม่ชาวบ้านแถวนั้น

พอชาวบ้านไปห้ามบอกที่ทำไปไม่รู้ตัวหรอกนะเอาฟังเขา

เป็นอะไรถึงไม่รู้ตัวบอกหน่อยจะได้รู้

โอ้ เห็น

ถามดิ ฮะ อยากได้อะไรถามดูดิ

แล้วทำแม่ทำไม
คือเมียทิ้งไปคุณผู้ชม

สภาพของผู้ก่อเหตุนะครับ
ที่ทำร้ายแม่แท้ของตัวเอง

ทราบชื่อคือนายสยามชัยอายุสามสิบเจ็ดปี

ตำรวจสนร่มเกล้ากับกู้ภัยไปถึงต้องไปแยกนายสยามชัยนะ
ออกมาจากเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านลุมด่าอยู่นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงทุ่มหนึ่งของเมื่อวานนี้ครับ
หมู่บ้านหลังคาแดงเคหาล่มเกล้า
แขวงคลองสองต้นนุ่นเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครครับ
ใกล้กันไปเจอผู้หญิงชะลาตาบอดนั่งวิวแชร์อยู่ฮะ
ทราบชื่อคือนางคาถาทิพย์อายุหกสิบปีนี่ครับ

ขอโทษนะฮะคือท่านแม้ว่าอายุแค่หกสิบเพิ่งจะหกสิบ
แต่ดูก็ขอโทษนะดูหง่อมแล้ว

เป็นแม่ของผู้ก่อเหตุนี่แหละใบหน้าของท่านเต็มไปด้วยเลือดครับ
ชาวบ้านช่วยกันประถมพยาบาลแล้วพาตัวให้ออกห่างจากลูกซะ
สอบถามนางสุชาดาอายุสี่สิบสี่ปีคนนี้เป็นพี่สาวผู้ก่อเหตุ
เล่าบอกว่าน้องชายเนี่ยไม่สมประกอบเป็นแบบนี้มายี่สิบปีแล้ว
นี่ฮะคือ ตัวเขาคนที่ทำร้ายแม่
คือตั้งแต่หนีทหารออกมาได้ก็ดมกาวมาตลอด
พอเมาทำร้ายแม่เมาทำร้ายแม่
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเมียของนายสยามชัยหนีไปไง
คือเมียก็คงก็คงคิดเยอะถึงหนีไปทิ้งลูกไว้ด้วยคนหนึ่ง
คือพี่สาวบอกน้องคงเครียดหนักเมาร้องไห้
ร้องไห้เสร็จเครียดทำร้ายแม่ครับ
แล้วคุณแม่เนี่ยยอมรับว่าที่ผ่านมาถูกลูกชายทำร้ายบ่อยครั้ง
โดยเฉพาะเมามาเมื่อไหร่มันตีแม่เมามาเมื่อไหร่ตีแม่
เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อยเถอะ
พาลูกไปรักษาฉันไม่อยากโดนตีอีกแล้วครับ
ทำทำเรื่องอะไรทำทำไมถึงตบอะครับ
เขารำคาญที่บอกให้ให้อุ้มขึ้นนั่งแซง
สายตาไม่ดีเหรอครับ ค่ะ ตาบอดค่ะ โอ้เคยไปรักษาที่ไหนไหมครับ ไม่เคย ไม่เคยเลย
ทำอย่างนี้ประจำไหมครับซ้อมยายอย่างนี้ บ่อยไหมครับ

เมืองต้นเจ้าหน้าที่พาตัวสยามชัยไปสงบสติอารมณ์นะ
ขณะที่ชาวบ้านเนี่ยก็เรียกร้องเหมือนที่แม่เรียกร้องแหละ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือนะเดี๋ยวแม่คุณยายตาบอดเนี่ย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บริเวณริมคลองสองต้นนุ่นครับ
ชุมชนเคหะร่มเกล้าย่านลาดกระบัง
ไปดูบ้านครับโอ้โหเรียกว่าบ้านไม่ได้น้องมิ้น
เป็นเพลิงแล้วกันเป็นเพลิงหน้าเวทนามีผ้าใบล้อมบังสายตาเท่านั้น
เนี่ยครับคงเรียกว่าบ้านไม่ได้ นะฮะสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ค่ะ
ก็ดูรกรุงรังสกปรกมีขยะเต็มไปหมดเลย
จุดที่คุณยายอยู่ไม่มีห้องน้ำนะครับคุณผู้ชมครับมีก๊อกอยู่อันหนึ่งด้านหลัง

เพื่อนบ้านเล่าบอกว่าที่ผ่านมาลูกชายของคุณยายเนี่ยนะฮะ
ก็ไม่ได้ทำการทำงานแล้วก็ยังขอเงินแม่ที่ท่านพิการ
ทั้งตาบอดทั้งเดินไม่ได้ แล้วท่านไปขอทานร้องเพลงที่ตลาดเนี่ย
กลับมาปั๊บลูกมันบังคับเอาเงินอีกนะเอาเครื่องมือทำมาหากินไปขายอีก
ทำร้ายแม่บ่อยครั้งเลยชาวบ้านบอกล่าสุดเรื่องที่เพื่อนบ้านบอกทนไม่ได้อีกแล้ว
ต้องไปแจ้งตำรวจกับกู้ภัยก็คือคุณยายถูกทำร้ายหนักฮะ
แต่ลูกชายบอกว่าโอ๊ยทำร้ายอะไรแม่ตกรถเข็นเนี่ย
เออถามเขาเฮ้ยทำไมมึงทำอย่างนี้ทำอย่างนี้กับพ่อแม่อย่างนี้
เขาว่าเออแม่คือเข็นไปหนูพลาดเองไม่ได้ตั้งใจ

เขาเข็นยังไงเขาทำไมถึงเข็นไปจู่เข็นไป
แม่หนึ่งแม่ก็คนตาบอดสองเดินไม่ได้นะฮะ
เป็นคนเอาตรงนะเป็นคนพิการพิการพิการซ้ำซ้อน
มีการทั้งตาบอดทั้งขาทั้งอะไร
แล้วคราวนี้สิ่งที่เขาจะหาได้ก็คือหมายว่า
แค่ร้องเพลงหาให้ลูกชาย
แต่คราวนี้แต่คราวนี้การร้องเพลงตรงนี้
ไม่มีอุปกรณ์แล้วเพราะว่าลูกชายคนนี้เอาไปขาย
แบบเมื่อวานนี้เจอที่ว่าจมูกหักกับจมูกอะไร
มันก็อ้างว่ากำลังจะอุ้มแม่
ขึ้นรถวิวแชร์ใช่ไหมแล้วก็หลุดมือ
จมูกหน้าก็เลยไปเทียมแต่จริงมันไม่ใช่

ฟังเขาบ้างไหมล่ะ ฟังสยามชัยบ้าง
แม้ว่าเขาจะถูกโจมตีถูกกล่าวหาฟังเขาบ้าง

อามสั่งเมาแล้วก็คุยกับนักข่าวรู้เรื่อง
ก็ยังยืนยันนะโอ้โหพี่นักข่าวที่แม่หงายท้องรถล้ม
ผมไม่ได้ทำนะสาบานก็ได้

เคยผลักแม่ตกน้ำอะไรไหม
ไม่เคยไม่เคยทำเลยพี่
ผมย้ายตายเลยลูกผู้ชายจริง

ฉันไม่เคยทำแม่ตกน้ำตกอะไร

แล้วทำไมเราท็อปไม่ทำการทำงานอะ ใช่

พี่สาวของผู้ก่อเหตุตอนนี้รับคุณยายไปอยู่ด้วยชั่วคราวแล้ว

แต่ชาวบ้านบอกว่าพมมาหน่อยได้ไหม
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
คือเวทนาจริง
ข่าวนี้นะครับถ้าได้ยินเสียงนี้
หรือว่าในพื้นที่นะฮะลาดกระบัง
ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลหน่อยครับเพราะว่า
ชาวบ้านกลัวเหลือเกินว่าเดี๋ยวถ้าแม่กลับมา

คราวนี้จะหนักกว่าเดิมไหม
จะแค่เจ็บหรือถึงตาย

แต่ก็รู้เอาไว้ก็แล้วกันหลังจากดูข่าวนี้ว่า
ก็อย่าไปดมอีกแล้วก็อย่าไปทำร้ายแม่อีกนะคะ

ช่วงนี้โอ้โหโจรขโมยเงินกระถิ่นดุเหลือเกิน

ล่าสุดนะคะเป็นวัดที่จังหวัดพัทธลุงค่ะ
แต่เขาบอกวันนี้จับได้คาหนังคาเขาเลย
จังหวะที่จับได้คนขโมยเป็นผู้หญิงอายุ๒๕
แม่ออกมาปกป้องลูกบอกว่าเออเงินก็คืนไปแล้ว
ขอโอกาสให้ลูกฉันได้กลับตัวหน่อยได้ไหม
สองศูนย์หรือสามศูนย์เลยสองศูนย์สองศูนย์ มาแล้วกันนี่เหรอ ไม่จะแบบ อันนี้เราเป็นเป็นอะไรนะ แม่กัน เราป้าปีปีมานี่ที่ไปป้าปีปี ป้า ไปตามปีปีมานี่ที่ก็ว่าปีปีมานี่ เดี๋ยวนึงสิ
น้องคนเสื้อสีเหลืองอะค่ะคือคนขโมยเงินกระถิ่น
ส่วนแม่คนเสื้อสีแดงคือคนที่ออกมาปกป้องลูก
บอกขอโอกาสหน่อยไม่ได้เหรอ
แม่ต้องบอกลูกนะคะว่าการที่ขโมยของเนี่ยมันผิดกฎหมายเนาะ
คือเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่วัดโคกคีรีในตำบลตำนาน

ชาวบ้านเขาจับผู้หญิงเสื้อเหลืองคนนี้ได้เธออายุประมาณสักยี่สิบห้าปี
เพราะว่าเธอไปขโมยเงินกองกระถิ่นประจำปีภายในวัด
แล้วกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปพร้อมกับแม่วัยหกสิบสามออกขออภัยหกสิบห้าปีนี่แหละ ฮะ
ทีนี้จังหวะที่ตำรวจมาถึงแล้วเนี่ยสื่อก็ไปทำข่าว
แม่ก็บอกโอ๊ยอย่าเพิ่งอย่าแบบให้โอกาสลูกหน่อยได้ไหมเงินก็คืนไปแล้ว
ให้ลูกได้กลับตัวขอโอกาสให้ลูกได้มีที่ยืนในสังคมหน่อย
แล้วก็เมื่อกี้เห็นน้องถอดหมวกกันน็อกออกมาคือแม่เอาหมวกกันน็อกไปคลุมให้น้อง
สวมให้น้องเพราะว่าไม่อยากให้หน้าตาออกทางสื่อ
จริงเราก็เบลอหน้าให้แล้วอะนะคะแล้วก็บอกว่าแม่ก็โวยวายลั่นวัดเลย
ตำรวจเนี่ยสอบสวนแล้วก็บอกว่าจริงทั้งแม่ลูกคู่นี้ก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละ
ก็มาร่วมงานกระถิ่นประจำปี สารภาพแล้วว่าขโมยเงินกระถิ่นจริง
แล้วก็คืนให้กับเจ้าภาพไปแล้วขโมยมาสี่พันบาทเลยอยากจะขอโอกาสหน่อย
อันนี้ตำรวจเขาก็มีการคุยกับเจ้าภาพกระถิ่นคุยกับอะไรนะ
แล้วก็มีการเรียกตัวไปสอบปากคำแล้วแหละทำประวัติทิ้งเอาไว้แล้วก็ยอมปล่อยตัวกลับบ้านให้
นายวิทยาบุญโยดมหนึ่งในเจ้าภาพกระถิ่นนะคะเขาบอกว่า
คือตอนที่กำลังนำพุ่มกระถิ่นไปวางในสาราการประเรียน
ก็เห็นน้องผู้หญิงคนนี้เดินวนเวียนอยู่ที่โต๊ะวางพุ่มกระถิ่น
แล้วก็ถ่ายภาพพุ่มกระถิ่นแล้วจังหวะนั้นเนี่ย
ดึงเงินจากพุ่มกระถิ่นไปเหน็บเอาไว้อยู่ที่โทรศัพท์มือถือ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวลองไปนับเลยนะ
ถ้าเงินมันหายเนี่ยเดี๋ยวล้อมไว้เลย
ปรากฏนับแล้วเงินหายไปสี่พันบาทจริง
ก็เลยชาวบ้านเนี่ยล้อมจับน้องผู้หญิงเสื้อเหลืองคนเมื่อสักครู่นี้เอาไว้
ตัวของเจ้าภาพได้เงินคืนเขาก็ไม่อะไรแล้ว

แต่ชาวบ้านบอกว่าอยากให้โดนจับดำเนินคดีไปเลย

แล้วก็คืออยากให้มันเป็นเยี่ยงเป็นอย่างว่าเอออย่าทำอีก
เพราะช่วงนี้คนขโมยเงินกระถิ่นกันเยอะ
สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมามันก็มีเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยหนักมาก

ทำทีเป็นเนียนนั่งนับเงินกระถิ่นกับชาวบ้านสุดท้าย
แฮปไปแสนนึงนี่ยังจับไม่ได้เลยอะค่ะ
เขาก็ไม่เห็นเขายืนอยู่ด้วยแล้วก็เขาก็ไปถึงดูไอ้เงินมันหายไปแค่นั้นเองแล้วทีนี้ ก็ไปบอกเจ้าเจ้ากระถิ่นเนี่ยเจ้ากระถิ่นก็เดินตามแล้วก็รีบหนีแล้วพี่ทำไมดักทางนี้

เราไม่เอาเรื่องอะไรทั้งสิ้น

คุณแม่เนี่ยต้องพาลูกมาขอโทษชาวบ้านขอโทษเจ้าภาพ

ยอมปล่อยกลับบ้านให้โอกาสให้มีที่ยืนในสังคมตามที่คุณแม่ขอ
แต่ก็อย่าทำเหตุการณ์แบบนี้อีก
ส่วนเหตุการณ์ที่วัดควรถบที่ว่ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้เนี่ย
ตำรวจเขาก็เร่งดำเนินการกันอยู่นะคะ
เบื้องต้นตำรวจสพเมืองพัทธลุงบอกว่าตอนนี้
ในพื้นที่มีวัดที่ทำงานทอดกระถิ่นอยู่สามวัด
ก็เลยต้องมีการกระจายกำลังกันไปดูแลความปลอดภัยหน่อย
งั้นเดี๋ยวมันก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำซากแบบนี้อีก
ฤดูกระถิ่นด้วยฤดูขโมยด้วยเลยนะ

งานกระถิ่นเนี่ยเขาก็เอาไว้ทำบุญกันอะเนาะ